อยากรู้มากว่าเป็นเรื่องอะไรแต่ว่าไปดูบรรยากาศการให้สัมภาษณ์ของทางรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานกันก่อนซึ่งทางรองโจ๊กเนี่ยก็ปฏิเสธนะฮะ
คุณผู้ชมครับตอนนี้เนี่ยมีการโปรดก้าวโปรดกระหม่อมพลตำรวจเอกต่อศักดิ์เป็นที่เรียบร้อยนะ

เช้าวันนี้ครับมีรายงานว่าทางรองโจ๊กเองเนี่ยมาปฏิบัติราชการที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้ว
เป็นวันแรกหลังจากที่ลาไปสามวันนะครับพุธพฤหัสศุกร์ที่แล้วเนี่ย
และตอนที่ทางรองโจ๊กนั้นกำลังเดินทางกลับออกไปช่วงบ่ายครับ
ผู้สื่อข่าวก็ไปรออยู่ที่ลานจอดรถนะฮะอาคารหนึ่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ
พอลงมาจากอาคารกำลังจะขึ้นรถกลับออกไป

และความคืบหน้าในการรับมอบหมายหน้าที่จากผบตรคนใหม่รองโจ๊กตอบสั้นๆบอกว่า
ก็รอทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมอบหมายงานครับ

เดี๋ยวดู บรรยากาศช่วงนั้น หน่อยแล้วกัน ช่วงที่ทางรองโจ๊ก ลงมาจาก อาคาร ซึ่งแสดงเจ้าหญิง ของ เมื่อในขณะ ที่ผู้หญิ

บิ๊กโจ๊กพูดน้อยอะวันนี้ ใช่ใช่แต่ก็มาทำงานวันแรกนะฮะ
อย่างเป็นทางการนะไอ้ดราม่าเรื่องของผบตรอะไรก็จบไปแล้ว อ๋อไม่
มันไม่ได้ปิดวาจาใช่ไหมเห็นว่าไปถือศีล
ก็ เดี๋ยวรอดูแต่ว่าอย่างที่บอกว่าแต่ทนายอนันต์ชัยเนี่ยอ่า ค่ะ
ก็โอ้โหถือว่าร้อนแรงนะ นัดวันที่ห้าอุ้ยตั้งหลายวัน
วันนี้เพิ่งวันที่สองเอง ใช่ ไหมคะ ใช่ก็ สัปดาห์นี้แหละพฤหัส
แต่ทนายอนัญชัยเนี่ยก็ยืนยันนะคะว่าคือยืนยันว่าจะเหมือนกับจะสู้คดี
ของรองโจ๊กเนี่ยจะสู้ให้ถึงที่สุดนะคะถึงแม้ว่าจะมีการสั่งการ
ให้บิ๊กโจ๊กเนี่ยยอมถอยนะคะแต่ว่าคือนอกจากว่าจะถอดตนเองออกจากการเป็นทนายของบิ๊กโจ๊ก
เรื่องนี้ถึงจะไม่มีการพูดนะคะแต่อย่างที่บอกมีการนัดหมายห้านะคะ
วันที่ห้าตุลาคมนะคะนี่แหละค่ะทางทนายความของบิ๊กโจ๊กนะคะ
ทนายนายอนัญชัยชัยเดชเนี่ยนะคะก็เปิดเผยบอกว่าเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ย
ทางรองโจ๊กมาปรึกษาบอกว่าจะยอมถอยในเรื่องที่เกิดขึ้นดีหรือเปล่าเพราะว่ามีตำรวจชั้นผู้ใหญ่ขอมาว่าให้หยุด
และทุกคนยังอยู่กลางสนามรบความเป็นความตายมีค่าเท่ากันยืนยันว่าจะเดินหน้าต่อสู้นะคะ
นอกเสียจากพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์จะถอดตนออกจากการเป็นทนาย
เป็นสาเหตุที่ได้มีการโพสต์เฟซบุ๊กเกาทันเมื่อขึ้นสายไง
ก็ต้องยิงเต็มเหนียวและตรงเป้าอย่างที่เราพยายามตีความกันนั่นแหละนะคะ
แล้วก็มีบุคคลปริศนาที่มีความสนิทสนมกับวงการตำรวจ

ซึ่ง ทนายอนัญชัยก็บอกว่าตนเองก็ไม่ได้พูดจาตอบโต้อะไรค่ะ
ไม่ใช่ว่าเราจะดันทุลังนะ แต่ว่าเราดูแล้วสถานการณ์แล้วเนี่ย
ตอนนี้ ฝุ่นมันยังตลบอยู่เลย เราก็ยังอยู่ในสนามรบอยู่เลย
รวมถึงไม่ว่าจะเป็นบิ๊กโจ๊กหรือว่าไม่ว่าจะเป็นน้องแปดคนเนี่ย
มันอยู่ในสนามรบอยู่เลยยังเป็นตายเท่ากันเลย
เราก็ยังไม่รู้เลยว่าเราจะออกจากสนามรบเมื่อไหร่
พี่ก็อึดอัดอะนะ พี่ก็เลยโพสต์เรื่องยิงธนูไปเลย
ว่าในขณะที่พี่ลบเนี่ยนะครับ กำลังได้เปรียบอยู่เนี่ยในใน
ในสถานการณ์นี้พี่ถือว่าพี่ได้เปรียบอยู่ใช่ไหมครับ
อยู่ๆปั๊บเนี่ยมาสั่งเบรกพี่เนี่ยพี่คงทำให้ไม่ได้
แต่ส่วนบิ๊กโจ๊กเนี่ยเขาจะ หยุดหรือไม่ก็เป็นเรื่องของท่าน
แต่ผมมาหยุดไม่ได้เว้นแต่ว่าเขาจะถอนผมจากการเป็นทนาย
ก็ชัดเจนว่าจะมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นหรือเปล่า
ก็เดี๋ยวรอดูวันที่ห้าตุลาคม
ถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นยังเป็นทนายเหมือนเดิม
วันที่ห้าตุลาคมก็อย่างที่ทนายอนัญชัยบอก

เพราะว่าจะกระทบกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยตรง
อนัญชัยบอกบอกไม่ได้เดี๋ยวนักข่าวช็อก
ระดับนั้นเลยอะ ใช่ ถ้าบอกตอนนี้อาจจะช็อกได้เนี่ย
ใช่ค่ะ แล้วเขาบอกว่าถ้าหากว่าถูก ทางรองโจ๊ก

คือมันมีกระเทือนขนาดนั้นเลย กระเทือน เด็ดดูเด็ดดอกไม้ดอกเดียว

มันจะกระทบถึง กระทบถึงการแต่งตั้งผบ. อ่ากระทบหมด
ไม่รู้ไอ้นี้ไม่ทราบบอกไม่ได้มันกระทบแน่นอน
บอกว่าเด็ดดอกไม้ดอกเดียวสะเทือนถึงดวงดาว
ค่ะก็มีเรื่องให้คิดอีกแล้วค่ะ ครับ
แต่ว่าอย่างที่บอกเนี่ยดอกจันทร์ตัวโตนะครับ
ถ้าเกิดว่าพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ถอดจากการเป็นทนายก่อน

ตอนนี้ประชาชนที่อยากฟังก็รุ้นให้รองโจ๊กอย่าเพิ่งถอด